มาดูที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้กันหน่อย
เมื่อวานเรานำเสนอคลิปนี้ไปแล้ว
นั่นก็คือคลิปเทศกิจเดือด
และแม่ค้าผลไม้ครวนเจอพิษน้ำลายใส่
พ่นน้ำลายใส่นะครับตะเพิดลงจากเขตวันนี้พาดหัวไว้แบบนี้เลยนะครับ
ก็ผู้มนวยการเขตลาดพร้าวแจงกรณีคลิปแม่ค้าฉุนขาด
ใช้ท่อนเหล็ก ทุบ รถเข็นของตัวเอง

และแม่ค้าคนนี้นะครับใช้ท่อนเหล็กทุบกระจกรถเข็น
ขณะที่เจ้าหน้าที่เทศกิจเขตลาดพร้าว
เข้าจับกลุ่มหน้าโรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่

และคลิปนี้ถูกเผยแพร่ผ่านโลกโซเชียลนะครับ
เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่เทศกิจ
ของเขตลาดพร้าวเข้าจับกลุ่มกลุ่มผู้ค้า

จนทำให้ผู้หญิงผู้ค้าบรายนี้

ทุบกระจกรถเข็นขายผลไม้ของตัวเอง
ในลักษณะประชดการปฏิบัติหน้าที่ของชุดจับกลุ่ม

แบบนี้พวกคุณมาเนี่ย
มาเอาทีละ สองพัน สามพัน
คนหาเช้ากินค่ำวันหนึ่งเขาได้เท่าไหร่
กลายเป็นที่มาว่าโลกโซเชียล
เขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเทศกิจเนี่ย
มาเอาเงินพ่อค้าแม่ค้าอีกแล้วเหรอ มาไถมาขุด
มาไถมาขูดรีดอีกหรือเปล่า สองพัน สามพัน เนี่ยนะครับ

เราอยากไปพูดคุยกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
นั่นก็คือ หนึ่ง ทั้งในส่วนของเทศกิจ
และสองในส่วนของแม่ค้านะครับ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปพบนางสาว
ทิติชยาสุภารัฐแม่ค้าผลไม้
ปรากฏในคลิปทุบรถเข็น
เล่าเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุนะครับว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน

เข็นรถตระเวนขายผลไม้ตามปกติ
จากย่าลาดพร้าวสะพานสองจนมาถึงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็หยุดขายของตรงหน้าโรงพยาบาลเปาโลสี่เนี่ยนะครับ
รับว่าทำผิดที่ขายตรงจุดนี้เป็นจุดห้ามขาย
แต่ทำไงได้ล่ะในเมื่อต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัว
บ้านก็ต้องเช่าทำให้เกิดความเครียด
และเมื่อถูกจับก็เลยทุบตู้ผลไม้ตามที่ปรากฏในคลิป
ภายหลังจากเจ้าหน้าที่เทศกิจยึดทั้งร่มไป
แล้วก็ เรียกค่าปรับอีก สองพัน บาทนะครับ
ต่อมาในช่วงบ่ายเนี่ยเธอนะ เดินทางไปที่สำนักงานเขตลาดพร้าว

ก็ไปเจอกับหัวหน้าชุดที่ไปจับดิฉันอีก

และยังบอกให้ลูกน้องถ่ายคลิปดิฉันไว้
พร้อมกับขู่ว่าอย่าให้เจอในพื้นที่เขตลาดพร้าวนะ

แต่สิ่งที่ดิฉันรับไม่ได้ก็คือเจ้าหน้าที่เทศกิจคนดังกล่าวนั้น
แสดงอาการหยาบคายถมน้ำลายใส่ดิฉัน
ไล่ดิฉันออกจากสำนักงานเขตบอกว่าถ้าไม่ออกไป

ด้วยความโมโหค่ะดิฉันก็เลยถมน้ำลายกลับไปเช่นเดียวกัน
แต่ก็มองว่าเจ้าหน้าที่ทำพฤติกรรมแบบนี้กับประชาชนได้อย่างไรนะครับ
ฟังเสียงเธอเล่าทั้งเหตุการณ์ตอนที่เธอนั้นถูกจับถูกปรับ
และตอนที่เธอนั้นอยู่ที่สำนักงานเขตลาดพร้าวกันหน่อยนะครับ
มันหลายครั้งแล้วพี่ คนมันหาเช้ากินค่ำหนูไม่ได้อ้างว่าหาเช้ากินค่ำนะครับ มันหลายครั้งแล้วสุดจะทนแล้วพี่
รอบเช้ามาเนี่ยเขาจะมาจับ
บางคนเขาจะไล่คือเขาจะเห็นใจพ่อค้าแม่ค้า
เขาเข้าใจเขาจะบีบแต่ไล่แต่หัวหน้าคนนี้ไม่ใช่ครับ

เอาเงินที่ไหนมาจ่าย เงินไหนลูกไปโรงเรียนไหนจะสารพัด
คงต้องไปกู้เขาร้อยละยี่พันพันกว่ามาขายของต่อ

พี่คิดดูว่าชีวิตหนูบากขนาดไหน
ความผิดของดิฉันดิฉันยอมรับค่ะ
แต่น่าจะพูดจากันดีอนุโลมกันบ้าง

ทำงานสุจริตไม่ได้ไปปล้นไปจี้ใคร
วันขายได้กำไรพอเลี้ยงครอบครัว

วันนี้ก็ไม่ได้ขายเพราะตู้ผลไม้แตกไปแล้ว
อยากขอความเห็นใจกันบ้างก็เท่านั้นอันนี้ฝั่งแม่ค้านะครับ
เทศกิจแต่เราไม่ได้พูดคุยกับเทศกิจในชุดจับกลุ่มนะ
แต่พูดคุยกับเจ้าพนักงานเทศกิจชำนาญการพิเศษของสำนักงานเขตลาดพร้าว
ก็คือนายพักควัฒน์พัฒระวานิส
เปิดเผยนะครับว่าการจับกลุ่มแม่ค้าคนนี้เป็นไปตามหน้าที่
และไม่ได้เป็นการเลือกปฏิบัติเพราะแม่ค้าทำผิดระเบียบ
ส่วนเรื่องที่บอกว่ามีการไลฟ์สดขณะเข้าจับนั้น
เป็นการเจาะจงที่แม่ค้าคนนี้หรือเปล่า
ยืนยันว่าไม่ได้เจาะจงและไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ
แต่เป็นการบันทึกวีดีโอเหตุการณ์ไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
แต่ที่บอกว่ากำลังไลฟ์อยู่เพราะจะทำให้แม่ค้า
อาจจะทำให้แม่ค้าอารมณ์เย็นลงได้บ้าง
และยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหามาก่อน
และไม่เคยเลือกจับเฉพาะตัวบุคคล
เมื่อวานี้ทีมข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ก็ไปพูดคุยกับผู้มนวยการเขตลาดพร้าวด้วย
พอวุฒิพงศ์มณัฐ
ซึ่งเป็นต้นสังกัดของชุดจับกลุ่มกลุ่มดังกล่าว
เปิดเผยนะครับว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ย
เหตุการณ์ในคลิปวิดีโอที่เกิดขึ้น
เมื่อก่อนเที่ยงของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน
ก็เป็นการไปพูดคุยกับแม่ค้า
ที่มาขายของที่แนวถนนโชคชัยสี่จริง
คือตรงแนวถนนโชคชัยสี่เป็นถนนสองเลนเท่านั้นเองนะคุณ

บริเวณหน้าโรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่เนี่ย
ก็จะถือว่าเป็นถนนที่แคบมากอยู่แล้ว
ก่อนหน้านี้มีการใช้กฎหมายบังคับอยู่แล้วนะครับ
ห้ามพ่อค้าแม่ค้าลักลอบมาค้าขายในจุด
ทั้งจุดที่เป็นทางเท้าและจุดที่อยู่ริมถนน
แต่ครั้งนี้มีการมาพบแม่ค้าคนนี้
จอดรถเข็นขายพอดิบพอดี
ก็เลยเข้าไปตักเข้าไปเตือน
แล้วก็ต้องปฏิบัติตามไงคุณเรื่องของกฎหมาย
ก็คือต้องมีการพิจารณาปรับ สองพัน บาท
ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตจากประโยคที่แม่ค้าพูดในคลิป
ว่าพวกคุณมาเอาทีละ สองพัน สามพัน คนหาเช้ากินค่ำวันหนึ่งจะได้เท่าไหร่

เพราะว่าหลายคนก็สงสัยไงว่าสรุปรีดเงินไถเงินหรือเปล่า
สำนักงานเขตบอกผมยืนยันไม่มีเจ้าหน้าที่ไปแอบเรียกเก็บเงิน

ทั้งหมดเนี่ยคาดว่าเป็นการกล่าวอ้างด้วยอารมณ์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้รับความเสียหายเท่านั้นนะครับนี้
พอสำนักงานเขตเขาก็ยืนยันว่าลูกน้องในเขตของเขาไม่ได้ไปไถเงินพ่อค้าแม่ค้านะครับ ค่ะ